เรื่องต่อไปที่จะนำมาฝากกันเนี่ยนะพาไปที่จังหวัดพะเยา ค่ะ

ไม่รู้เป็นไร ผมอยากลองไปสักที คุณอยากไปไหม

แต่ไปพยาวที่นี่เนี่ยนะคุณค่ะ
ดิฉันไม่ได้พาไปดูพาไปท่องไปเที่ยวอะไรนะ พาไปดู ทำไม
แสนเชื่องเชื่องขนาดที่ว่าลูบหัวได้เลย น่ารักมากๆเลยสัตว์ที่
นั้นคือตัวอะไรไปดูกันค่ะ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น
ปลาไหลเงินปลาไหลทองเชื่องแบบรูปเกาคาง

แล้วเรียกมันมาไหม คุณเรียก

ใช่ดีดลิ้นเฉย

ปลาไหล่ตัวนี้มันมีความเชื่อง
คุณดูเห็นเกาคางรูปหัวแล้วมันเรียกคือมาหาเลย
เห็นไหมคือเชื่องมากแสนรู้มากไม่กลัวคน
ปกติรูปหัวรูปหางนี่เราเห็นแต่สุนัขกับแมว

ปลาเนี่ยนะแค่ทำท่าจะโดนมันเนี่ยมันว่ายหนีแล้ว
พอเคลียร์กันแบบนี้เลยแต่คุณเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกัน
เจ้าปลาไหลเงินปลาไหลทองตัวนี้มันมีด้วยกันสองตัวเห็นไหม
ตัวนั่งอยู่ด้านบนขอบบน สีเงินกับสีทองด้านล่าง

อันนั้นแปลกกว่าอีก อันนั้นสายยางฮะ ตัวเท่ากัน
มันนิ่งแต่ให้สังเกตดูดีคุณผู้ชมค่ะ
ปลาสองตัวนี้เลี้ยงไว้ที่ วัดนะคะอยู่ที่วัดต่อมใต้
ศรีมณฑลหมู่สามบ้านสรรหนองเหนียวอยู่ที่ตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ว่ากันว่าปลาไหลเงินปลาไหลทองสองตัวนี้มันเชื่องมากแล้ว
มันก็ฉลาดมากแล้วมันก็แสนรู้มากซึ่งผู้ที่นำมาเลี้ยงไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
ใครฮะ เป็นพระอธิการทองสุขท่านเจ้าอาวาสวัด ท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
ก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้เจ้าปลาไหลสองตัวนี้นะ
มันมีเรื่องเล่าด้วยนะอย่างเจ้าปลาไหลทองใช่ไหม
เมื่อสองปีก่อนเนี่ยมีชาวบ้านทำการขุดบ่อปลา
แล้วไปพบกับปลาไหลทองชาวบ้านก็เลยนำไปเลี้ยงใส่ตู้กระจกไว้
ครับแต่ปรากฏว่าตู้กระจกเลี้ยงปลาแตกอ๋อเหรอ
ก็เลยต้องนำปลาไหลทองนี้มาถวายวัดด้วยความที่ว่ามันอาจจะตัวใหญ่
นะคุณนะ ทางวัดเนี่ยก็เลี้ยงมาได้หนึ่งอาทิตย์
เกิดอะไรขึ้น ฝนตกน้ำท่วมภายในวัดค่ะ ยังไง
ทำให้ปลาไหลทอง หลุดออกมาจากบ่อที่เลี้ยง
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยอะตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้าหากมีบุญวาสนาขอให้ปลาไหลทองที่หลุดไปอยู่วัด
แล้วก็ขอให้พบปลาไหล ขอให้ปลาไหลที่หลุดออกไปจากวัดเนี่ยนะ กลับมา
กลับมาแล้วมาพบกันเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
หลังจากนั้นเดินไปหน้าวิหารวัดที่มีน้ำท่วมขังอยู่ปรากฏว่าพบเจ้าปลาไหลทอง
นอนนิ่งอยู่ตรงบริเวณนั้นเลย ก็เลยทำการจับกลับมาใส่ไว้ในบ่อเลี้ยงเหมือนเดิมอะคุณ
หลังจากนั้นต่อมาประมาณหนึ่งปีก็ได้มีชาวบ้านไปพบกับเจ้าตัวนี้ปลาไหลเงิน
ปลาไหลเงินตัวนี้นอนนิ่งอยู่ในไร่นากลางหมู่บ้านเลยนะคะครับท่านเจ้าอาวาสไปพบเข้า
คิดว่าไม่รอดแน่เลยนอนอยู่แบบนี้ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้งว่า
หากมีบุญคู่บารมีขอให้มีชีวิตและนำปลาไหลเงินมาเลี้ยงที่วัดให้มีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยเถิด
หลังจากนั้นท่านก็นำปลาไหลเงินตัวนี้มาเลี้ยงไว้จากที่มันนอนแน่นิ่งเหมือนที่ใกล้จะตายอะ
มันก็กลับฟื้นตัวขึ้นมามีการเคลื่อนไหวกินอาหารได้
ท่านก็เลยนำมาเลี้ยงเอาไว้คู่กับปลาไหลทอง
ส่วนเรื่องของความช่งความเชื่ออะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง
ปลาไหลเงินปลาไหลทองไงคุณก็เป็นสิ่งดีชื่อก็มงคลอยู่แล้วแล้วเป็นปลาไหลที่หายากด้วย
แล้วพูดถึงเรื่องของความเชื่องด้วยความเชื่องเนี่ยก็ไม่ได้ฝึกอะไรนะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกงี้ก็ให้อาหารมันตามปกติแต่มันชอบโผล่หัวมาเล่นด้วย
คุณเห็นไหมแล้วมันก็มันอยู่ในอ่างนะมันจะมีปลาหางนกยูงตัวเล็ก อยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อน
แต่ว่าเวลาให้อาหารมันจะชอบเนี่ยโผล่หัวขึ้นมาไม่ได้มีการฝึกอะไรเลยนะ
แต่งานนี้อย่างที่บอกแหละว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความเชื่อใช่ไหม
ว่าปลาไหลเงินปลาไหลทองสองตัวนี้คือจะต้องมีความเกี่ยวพันกับท่านเจ้าอาวาสของวัดแน่
เหมือนเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่สมัยอดีตการอะไรแบบนี้หรือว่าท่านเจ้าอาวาสอาจจะโปรดสัตว์ไง
ไปเจอสัตว์ที่ใกล้จะตายแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานก็เอามาเลี้ยงทำให้มันมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้อะไรแบบ
เป็นเรื่องของความเชื่อ ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วย ค่ะ น่ารักเนอะ

ใช่ทั้งความ เชื่อและความเชื่อง น่ารักดีเนาะก็ แปลกดีคุณผู้ชมเรียกเข้ามา แปลก ครับ
แค่อย่างที่บอกแหละปลาไหลเงินกับปลาไหลทองเราก็ไม่ได้ค่อยได้เห็นกันอยู่แล้ว
แต่นี่มันไม่กลัวคนเห็นไหมมันเชื่องเพราะว่าคือเลี้ยงแล้วก็อยู่กับคนมาตลอดด้วยแหละ
เรื่องราวความเป็นมาของทั้งสองตัวมันก็เป็นเรื่องแบบ ที่ไปเนอะ
เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอีกต่างหากมันก็เลยถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะ
ถ้าใครมีโอกาสไปพยาวก็ไปแวะที่นั่นด้วยไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนั้นด้วย เข้าวัดด้วย
ไปพยาวไปวัดบ้างที่นั่นน่ะวัดเยอะแยะให้ฝากบอกใครก็ไม่รู้

โอ้ยขำกันเกลียวกลาว